พี่อย่าเพิ่งยัดหัวผมไปในกล่อง

ยังอยากออกมาเลื้อยเล่นบ้างนะฮะ

เพราะว่ากล่องนี้เป็นกล่องต้องสงสัยนะคุณ

พอเปิดพอแง้มออกมาเป็นงูจริง
เจ้าหน้าที่พยายามยัดงูเข้าไปในกล่องนะฮะ
พนักงานคนอื่นก็ช่วยกันลุ้นช่วยกันตกใจอยู่นะครับ
หลังโพสต์นี้ถูกแชร์หลายคนเข้าไปตั้งข้อสังเกตมากมาย
ตั้งทั้งคำถามว่าและพนักงานจริงมีสิทธิ์ไปแกะกล่องพัสดุ

แต่ก็มีบางคนสงสารเจ้างูนะว่ามันไปอยู่ในกล่องได้อย่างไรนะครับ
หรือว่าบางคนก็ด่าไปถึงคนส่งเนี่ยโอ้ส่งได้ยังไงส่งงูแบบนี้นะครับ
ก็หลังจากคลิปนี้ออกไปบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดโพสต์ชี้แจงบอกว่าส่งน้องหลามยัดใส่กล่องมาแบบนี้สงสารน้องเขานะครับแล้วก็สงสารเจ้าหน้าที่ด้วยเลยอยากจะฝากเกี่ยวกับเรื่องสิ่งของต้องห้ามที่จะฝากส่งทางไปรษณีย์ก็มีข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่าสิ่งของต้องห้าม
ก็มีสัตว์มีชีวิตสิ่งเสพติดวัตถุลามกอนาจารย์
วัตถุระเบิดหรือว่าวัตถุไวไฟทุกชนิดธนบัตร
วัตถุมีคมที่ปราศจากสิ่งหุ้มห่อนะครับ
ส่วนประเด็นที่มีคนสงสัยว่าพนักงานถือวิสาสะเปิดกล่องเอง

ก็มีคนเข้ามาชี้แจงว่าก่อนจะเปิดกล่องเจ้าหน้าที่เขาดูแล้วล่ะ
ดูจากเครื่องสแกนว่าเป็นวัตถุต้องสงสัย
ซึ่งเป็นอำนาจของพนักงานที่จะตรวจสอบต่อไปเลยนะครับ
ตรวจเสร็จก็ติดต่อไปยังต้นทางที่ส่งมา

น่าจะมีเรื่องของข้อหาฐานทารุณกรรมสัตว์ด้วยนะครับ